ขวบ เจอเงินหล่นอยู่เกือบหมื่นอะพี่น้ำแข็ง พี่เบิร์ตอ่า อาโอ้โฮอืม
ตามแม่ละแม่เก็บ
ไม่ใช่ขโมยนะเอาไปตามหาเจ้าของครับ
สุดยอดมากเลย แล้วคนเขาเอารูปของน้องเนี่ยมาโพสต์ไว้
เพื่อชื่นชมน้องเขา มีจิตใจซื่อสัตย์ อืม
แสดงว่าได้รับการปลูกฝังมาอย่างดีครับ

ก็ใส่ เสื้อ เออเบอร์ เนี่ยยี่ อันนี้จาก เสื้อเขา เออ

น้องคนนี้ครับก็เก็บเงินมาส่งให้ตำรวจครับ
เขาเชื่อว่าเจ้าของเนี่ยตามหากันเดือดร้อนแน่นอน
ก็เลยมาบอกให้ตำรวจช่วยประกาศหาให้หน่อย
แล้วก็มารับคืนได้ณที่พักสายตรวจหนองชากครับนี่ครับพลเมืองดีตัวน้อยเย็นเมื่อวานนี้ นายภัทรพลอายุสามสิบสองปีและนางสาวมารตี
เป็นคู่รักกันนะเป็นคู่รักกันเป็นคนค้าคนขายในตลาดเนี่ย
เป็นตลาดนัดหลังห้างแห่งหนึ่งที่บ้านหนองเขิน
อำเภอบ้านบึงก็มาที่ป้อมสายตรวจชุมชนหนองชากครับ
เอาเอกสารมาแจ้งความว่าเงินหายไป เก้าพันสอง
เมื่อยี่สิบเก้ากันยาแจ้งไว้ที่สพบ้านบึงครับ
แล้วก็มาติดต่อขอรับเงินที่พลเมืองดีก็
คือน้องวัยหกขวบคนนั้นเก็บ ไว้ได้ก็เอาไป ค่ะ

หรือว่าเด็กชายธนพัฒน์กรยารัตนกุล

มาส่งมอบเงินคืนให้กับเจ้าของเงิน
แล้วก็มีตำรวจลงบันทึกคืนทรัพย์สินให้เป็นหลักฐานครับ
บรรยากาศก็ชื่นมืดเลยฮะนี่ฮะ

ตอนนั้นน้องเขาเจอได้ยังไงแล้วคิดอะไรอยู่
ยังไงลูก เจอเงินตกอยู่ล้อรถครับ ส่วนล้อรถเป็นลักษณะเป็นอะไรเป็นยังไง เป็น ม้วนเป็นกลมๆหรือว่าเป็น ยางรัดเอาไว้ แล้ว เราหยิบหรือว่าไปบอกพ่อบอกแม่ก่อน ยางรัดเอาไว้ครับ บอกแม่ ต้องตามหาเจ้าของคืนใช่ไหม นี่ น้องก็บอกแบบตา
เจอเป็นม้วนกลมเหมือนยางรัดไว้แล้วก็บอกแม่เลย
ส่วนนายพัทรพลเจ้าของเงินยอมรับว่า
ปลื้มจริงๆปลื้มในน้ำใจและความซื่อสัตย์ของน้องชิวๆเป็นอย่างมากค่ะ
วันเกิดเหตุเนี่ยคุณพัทรพลเขาตั้งร้านขายไส้กรอกแล้วก็ อืม

มัดเงินไว้ไงอ่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็จะมัดไว้เป็นก้อนๆเนี่ย
มารู้ตัวอีกทีว่าเงินหายไปจากผ้ากันเปื้อนก็ช่วงใกล้เก็บร้านแล้ว
ตอนนั้นคิดไม่ตกกับแฟนเลยว่าทำยังไงดีว่าเงินเกือบหมื่น
แล้วจะเอาไปจ่ายค่ารถด้วยวันที่ห้าตุลาคมนี้
จนกระทั่งมาเห็นประกาศข่าวว่ามีคนเจอเงินเกือบหมื่นตกอยู่
เขาก็เลยมาแสดงตัวมารับเงินไปชื่นชมน้องจิล
ยอดชิลแปลว่าที่บ้านสอนมาดีที่โรงเรียนสอนมาดี
แล้วน้องที่บ้านพี่น้องแบมถ้าเกิดว่าเจอเงินตกอยู่ในบ้าน
น้องแบมเขาบอกแม่แล้วแม่บอกให้คืนเจ้าของได้ไหม

แต่ว่าเวลาพี่ไปเห็นอะไรที่ไหนพี่ก็บอกดอมนะ